คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะคะมีมานานมาก ครับ
แล้วก็มีหลายชื่อหลายอย่างแต่หลักการเนี่ยจะเหมือนกันหมด
ก็คือเชิญชวนให้คนมาลงทุนแล้วก็บอกว่าจะได้ผลตอบแทนสูง
ก็คือจะให้คนมาลงทุนแล้วก็เชิญคนมาลงทุนเรื่อยอะค่ะ
เอาเงินของคนใหม่มาจ่ายคนเก่าคนใหม่มาจ่ายคนเก่า
เชื่อมกันเป็นลูกโซ่ก็เรียกว่าแชร์ลูกโซ่
แล้วตอนแรกที่ลงทุนจะได้ผลตอบแทนตามที่เขาได้โปรโมทเอาไว้
พอครั้งต่อต่อไปลงทุนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทีนี้ไม่ได้
เงินต้นทั้งดอกเบี้ยไม่ได้เลยหายไปหมดเลย
อันนี้มันมีเรื่องของโฟเร็กซ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นะคะที่กระทรวงยุติธรรมทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม
เขานำผู้เสียหายที่ลงทุนกับโบรกเกอร์โฟเร็กซ์ส่วนหนึ่งนะคะไปร้องเรียน
ขอให้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ
ทนายรณรงค์บอกว่าเรื่องนี้มันยุ่งยากซับซ้อนกว่าแชร์แม่มณีอีกนะคะ
เพราะว่าวงเงินความเสียหายสูงกว่าสี่หมื่นล้านบาท
แล้วบริษัทที่ตั้งตัวเป็นโบรกเกอร์โฟเร็กซ์เนี่ยดูน่าเชื่อถือ
สถานที่เป็นหลักแหล่งดำเนินการมานาน
แล้วก็มีคนสนใจไปร่วมลงทุนเยอะมาก
แปลเป็นไทยก็คือตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศ
ก็คือเช่นตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐบาทหนึ่ง
สมมุติต่อสามสิบสามบาท เราก็ไปซื้อเอาไว้ ครับ
พอค่าเงินโอ้โหตอนนี้มันเปลี่ยนได้ส่วนต่าง

จากบาทละสามสิบสามเป็นแบบโอ้สามสิบสามเป็นสามสิบห้าอะไรอย่างนี้สมมุตินะ

ให้ผู้ลงทุนเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พอมีคนลงทุนมากขึ้นก็เปลี่ยนมาให้
เปิดบัญชีลงทุนขั้นต่ำห้าหมื่นบาทจากหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเป็นห้าหมื่นบาทนะ
แต่เขาบอกว่ารับประกันเงินลงทุน
คือเงินลงทุนก้อนแรกก้อนนี้ จะไม่หายไปไหน
ก็คือเป็นแบบระบบอัตโนมัตินะคะ
ลงทุนสกุลเงินปอนด์และดอลลาร์สหรัฐ
ก็สมมุติว่าหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเท่ากับสามสิบสามบาทซื้อเอาไว้ตอนนี้
ในอนาคตหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเท่ากับสามสิบห้าบาทแน่ก็ขายทิ้งก็ได้กำไรส่วนต่างลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่เขาบอกว่าสมาชิกจะได้ปันผลกำไรร้อยละ
บริษัทจะหักร้อยละสี่สิบของยอดกำไร สามารถถอนเงินกำไรได้เดือนละสองครั้ง

กลางเดือนและสิ้นเดือน
ทีนี้พอมองดูเผินมันดูเหมือนอ๋อก็เป็นการลงทุนซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินประเทศต่างๆตามปกติ
แต่มันมีปัญหาตรงที่มันเป็นแชร์ลูกโซ่ก็เพราะว่ามีแม่ข่ายค่ะ
มีแม่ทีมค่ะแล้วก็มีการได้เงินส่วนต่างในส่วนของแม่ขายแม่ทีมเหมือนกับแชร์แม่มณีอะค่ะ
เขาก็จะตัดส่วนแบ่งตรงนั้นเป็นในส่วนของคนชักชวนคนเชิญชวนเป็นแม่ข่าย
ตรงนี้มันเป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่เพราะว่าเชิญชวนคนให้มาลงทุนมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อย
ก็เอาเงินคนใหม่มาจ่ายให้คนเก่าคนใหม่กว่ามาจ่ายให้กับคนใหม่อะไรแบบนี้โยงกันเป็นลูกโซ่นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็เลยมีปัญหาเพราะว่ามีหลายบริษัทเนี่ยแอบเปิดกันขึ้นมา

บางทีก็เอาเงินของคนที่เข้ามาร่วมลงทุนด้วยเอาไปทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศจริงนั่นแหละ
แต่ที่ไม่ได้ทำจริงก็มี
หรือว่าทำแต่ว่าปันผลให้เขาไม่เป็นไปตามที่บอกก็มี
ซึ่งมันผิดกฎหมายตั้งแต่เริ่มต้นขบวนการแล้ว
กรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผู้เสียหายเป็นหมื่นนะฮะ
แล้วก็ยอดมูลค่ารวมเนี่ยก็คาดว่าก็ต้องหลักหมื่นล้านบาทขึ้นไป
เพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยคนหนึ่งต้องลงทุนก่อนคือห้าหมื่น
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นลองคูณจำนวนหมื่นหนึ่งขึ้นไป
แต่ปรากฏว่าสี่เดือนหลังมานี้ บริษัทนี้ ไม่ได้ปันผลอะไรให้เลย ใช่
มีที่ได้บ้างก็น้อยมากน้อยแบบที่ว่าแค่ว่าไม่อยากให้ไปแจ้งความ
เพื่อต้องการให้เขาชี้แจงแต่ว่ายังติดต่อกันไม่ได้
ล่าสุดถึงขั้นมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดปีนะลงทุนแบบนี้ด้วย
แล้วก็ไปยิงตัวตายที่จังหวัดเชียงราย เพราะว่าขาดทุนแบบยับเยินเลยนะครับ เนี่ยฮะ
มันก็เลยเป็นขบวนการล่าสุดที่ทางธนารณรงค์เขาพาผู้เสียหายไป
ก็จะไปร้องเรียนไปเปิดโปรงพฤติกรรม
ซึ่งมีการให้ข้อมูลมาว่าคือเหมือนกับ มีดารา มีคนในวงการบันเทิง
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในลักษณะของการเป็นแม่ขายหรือเปล่า

มีการพาดพิงถึงคนที่มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะว่ามีผู้เสียหายรายหนึ่งนะคะบอกกับทีมข่าวของเราว่า
ดูเหมือนว่าดาราลงทุนกับบริษัทนี้ด้วย

มีคนนึงนะครับที่ถูกพาดพิงถึง
แล้วเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายก่อน
คุณ ซี อี โอ กับภรรยาเขาอะนะคะก็คือค่อนข้าง
อู้ฟู่หรูหราเอ่อมีการลง ไอ จี กับดาราหลายๆคนเอ่อ
เซเลบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยว่าเออสนิทกันนะ
ไปปาร์ตี้กันไปต่างประเทศด้วยกันมีการร้องเพลง
มันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้คนในระดับหนึ่งว่า
เออแม้แต่เขาสนิทกับดาราดารา ตามตัวได้อะแบบ
ดาราก็น่าจะลงทุนกับเขาด้วยนะมันมัน
มันดูน่าเชื่อถือดีอะอย่างน้อยแบบ
ดาราก็คงไม่หลอกประชาชนหรอกอะไรอย่างเงี้ย

ใครไม่เชื่อมั่นอยากถอนทุนก็ไปที่บริษัทไปกรอกเอกสาร
แต่ตอนนี้ก็แจ้งมาว่าไม่ต้องมาแล้วให้สแกนส่งอีเมลไป
แต่ว่าพอมีกลุ่มผู้เสียหายไปที่บริษัทก็ยังไม่ได้อัปเดตว่าตกลงแล้วถอนเงินได้หรือเปล่า
ผู้เสียหายบอกนะคะส่วนผู้เสียหายคนนี้เขาบอกว่าเขายังติดอยู่ที่ที่เขาไปลงทุนอะหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ผู้เสียหายบางรายก็ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าได้เงินคืนบางส่วน
มี ดารานักแสดงชื่อดังคนหนึ่งนะฮะที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ
แล้วก็ได้ ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเพื่อ พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ใบเตยสุธีวันทวีสินหรือว่าใบเตยอาสยามเป็นสองคนดังที่ถูกโยงว่า
เนี่ยไปรู้จักสนิทสนมกับผู้บริหารของ โฟเล็กซ์ที่กำลังเป็นข่าวอยู่นะครับ
มีภาพไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันถ่ายภาพด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ก็เพราะว่าชอบเรื่องพระเหมือนกันแล้วก็เคยมาหาเขาที่คลื่นวิทยุที่ทำงานอยู่
ก็เลยสนิทกัน ก็รู้จักกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องที่สนิทกันตามปกติ
ไปกินข้าวไปเที่ยวถ่ายภาพตามปกติธรรมดาแต่ไม่เคยรู้ตื้นลึกหนาบางว่าเขาทำธุรกิจอะไร
แต่ก็ยอมรับว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงทุน รู้ว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง
ก็ลงทุนสักพักนึง ไม่ขอเปิดเผยเรื่องจำนวนเงินก็แล้วกัน
แต่ไม่ได้เป็นแม่ทีมไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงานธุรกิจชักชวนคน
อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้เป็นแบบที่ชาวเน็ตกล่าวหา
ส่วนใบเตยอาสยามภรรยาของดีเจแมนดีเจแมนยืนยันว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
แล้วไม่เคยไปลงเงินแม้แต่บาทเดียวด้วย
คนก็เข้าใจผิดโพสต์มาต่อว่าต่อขานเขา
ซึ่งเขาก็กำลังปรึกษาทนายความอยู่
ว่าจะเอายังไงจะเอาผิดหรือไม่
คือในรูปที่เห็นเนี่ยเป็นฐานะเหมือน

ก็คือก็คือพบปะกันเหมือนเหมือนเพื่อนธรรมดา

คือมันเรามันอยู่ที่สว่างอยู่แล้วอะ

คือเราไม่ไปเสี่ยงอะไรที่มันไม่เคยเชิญชวนไม่อะไรอยู่แล้ว
เราก็สบายใจไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ลงทุนอ่ายอมรับ
เท่านั้นเอง ก็เป็นส่วน หนึ่งที่ ก็ ประมาณนึงนะครับแต่ว่าก็ก็คือก็คือยังรอเยอะไหมคะเป็นล้าน ไหมคะ
อยู่อะครับแต่ว่าก็ ก็ถามว่ากังวลไหมก็ไม่นะครับเพราะว่าเพราะว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีการ
ใบเตยไม่ได้ร่วมลงทุนอะไรด้วยเลย
ส่วนรู้เกี่ยวกับการเชิญชวนใครมาทำอะไรไหมผมไม่เคยนะฮะณจุดนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะเป็นห่วงเรื่องที่เขาเอา ค่ะ
ปไปใช้เยอะๆแล้วก็ไปว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
คือเดี๋ยวก็คุยกับทนายเหมือนกันว่า

แล้วก็ไปเขียนในทางที่ไม่ถูกต้องไปเยอะ
ก็จะทำให้ภรรยาและผมเสียชื่อเสียง
ก็จะก็จะเดี๋ยวจะคิดว่าต้องดำเนินคดี

ทีนี้แล้วถ้าถามว่าจะสามารถดำเนินคดี
กับบริษัทที่เชิญชวนให้มาระดมทุน
อย่างผิดกฎหมายแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
ผู้มนุยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่า
ก็จะสามารถต้องไปสอบปากคำได้
อาจจะเป็นการช่อกงประชาชน

เพราะว่าหลอกลวงให้ลงทุนอ้างว่าผลตอบแทนสูง
แล้วก็จากพฤติกรรมที่เราเล่าไป
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเองเขาบอกว่า

แล้วถ้าถามว่าผู้เสียหายจะได้เงินคืนหรือเปล่า
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าไปยึดทรัพย์
กับบริษัทที่ทำผิดได้มากน้อยขนาดไหน
ทรัพย์ได้มาเป็นเงินก็เฉลี่ยคืน
เป็นทรัพย์สินขายท่อตลาดเอามาเฉลี่ยคืน
ดังนั้นโอกาสที่จะได้คืนแบบเต็มมันน้อยมาก
แต่ของโฟเล็กเนี่ยคือผู้เสียหายเพิ่งไปยื่นเรื่องแจ้งความนะ

เจ้าหน้าที่เขาจะยังไงต่อเนี่ยต้องดูตามขั้นตอน ใช่